คือเขาก็เดินหางานช่วงนี้ว่างงานไง

ก็ไปร่วมวงด้วยแต่ไม่รู้นะ
เป็นเพราะว่าน้ำสีทองที่มันเข้าปากไปเนี่ย
ทำให้หลายอย่างมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า

คือนั่งกินกันอยู่ดีแล้วมันมีเรื่องค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะนี่เห็นสภาพไหม
ตัวลุงเนี่ยโดนแบบโดนน่วมเหมือนกันนะโดนตีจนปากเจอค่ะ
จุดตรงนี้คือหน้าอาคารพาณิชย์อยู่ตรงข้ามร้านอาหารประชาสรรค์ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้าโอ้ยตอนที่กู้ภัยไปถึงนะ
เจอตัวลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ลีภัยแต่นี่ค่ะลีไปไหนไม่ได้
ลุงโดนอยู่ตรงนี้ค่ะลุงอะเมาแล้วบอกว่าโอ้ยเจ็บปากปากเจอ
เจ็บท้องด้วยเจ็บหน้าอกด้วยโดนรุมมาค่ะ
ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์เล่าให้ฟังหน่อยไหวไหมเนี่ย
เออเออเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังคือมาทำงานรับจ้างก่อสร้างในพื้นที่บ้านโพ
ทีนี้ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้างานก็ไม่มีงานใช่ไหม
ก็เดินหางานในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราถึงตรงไหน ครับ
ก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะทีนี้ มานอนอยู่ตรงหน้าอาคารพาณิชย์ตรงนี้
แล้วเห็นไงว่ามีวัยรุ่นนั่งอยู่แถวนั้นก็คุยกันแล้วก็กินดื่มด้วยกันนะคะ
ทีนี้เมาลุงศักดิ์บอกว่าลุงอะโดนฝั่งไอ้พวกวัยรุ่นอะ
มันมารุมลุงมันมาตีลุงจนเนี่ยเจ็บท้องเจ็บอกปากเจอแบบนี้ค่ะ

ใครใครตีอะ ใครใครตีรู้จักไหม ผมไม่รู้จักเขาหรอก

พอเอามาถึงเนี่ยก็ตีเลยแบบนี้นะคะแต่เอ๊ะมันจะมีเรื่องอะไรมากไปกว่านั้นไหม
นั่งล้อมวงกินเหล้าด้วยกันเราไม่เจอ

ก็เหมือนกับคนแบบไม่ค่อยมีแรง
เลยลุงแกคงเมามาแน่เลยค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า

แล้วไปพูดอะไรไม่เข้าหูเลยโดนวัยรุ่นทำร้าย
กู้ภัยก็เลยต้องเอาตัวลุงส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ

แล้วเดี๋ยวดูนะว่าลุงจะเอายังไงกับวัยรุ่น
เดี๋ยวตำรวจจะไปไล่กล้องดูไหม
คือถ้าเกิดว่าลุงไปแจ้งความตำรวจก็จะได้ไปไล่กล้องดู
แล้วก็เอาวัยรุ่นมาสอบปากคำนะคะ